โกงความตายครับพี่ปุ้ยฮะ
ขี่ซาเล้งไถซาเล้งมาช้าเลยนะ

เหตุการณ์รอดชีวิตโกงความตายแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ

คุณตารู้สึกเหมือนเอ๊ะอะไรหลุดมือไป

ซาเล้งทั้งคันหลุดมือคุณตาไป
เออแล้วก็เดินต่อได้สองสามเก้าอะ
แล้วสักพักคุณตาก็ยืนนิ่งไปกับที่เลย
รถคู่กรณีถามว่าหายไปไหนหลบหนีไปครับ แต่ว่าหนีไปตั้ง โอ้
หลักก่อนแต่ตอนหลังเนี่ยกระบะคันนี้มามอบตัวนะฮะมอบตัว
กับตำรวจแล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับคุณตาทั้งหมด
เลยเหตุนี้มันเกิดขึ้นหน้าร้านเจ๊ต้อมไม้เก่าครับบนถนน
สายสมุทรสงครามบางแพรหมู่เจ็ดตำบลวังเย็นอำเภอบางแพร
จังหวัดราชบุรีตอนประมาณสักห้าโมงครึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่าน
มาครับนางสาวพัชนีชื่นมณีคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
รวมใจการกุศลจุดเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ เธอรับแจ้งว่า
มีรถกระบะชนซาเล้งอะเธอก็ไปตรวจสอบดูครับตอนไปถึงเนี่ย
เจอซากซาเล้งก่อน เห็น จากสภาพซาเล้ง ดูว่า ใครที่เป็น อืม โอ้ สภาพไม่ดีแล้ว
เจ้าของซาเล้งไม่น่าจะรอด เออแต่ปรากฏรอดเจอ นั่นสิค่ะ
คุณตารอดครับคุณตาวัยเจ็ดสิบหกคนนี้ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยทั้ง
เธอนะที่เป็นกู้ภัยเนี่ยรวมไปถึงเพื่อนงงกันหมดเลย
งงสิคะ นี่คือสภาพซาเล้งนะฮะ เออบิดเบี้ยวแบบนี้เลย เหลือซาก
คุณตาคนนี้ชื่อเสียงเรียงนามเป็นใครชื่อคุณตาเรือนภูล
สวัสดิ์อายุเจ็ดสิบหกอย่างที่บอกไปบ้านคุณตาจริงห่างจากจุด
เกิดเหตุแค่กิโลครึ่งเองครับ ตาเล่าว่าอดีตนะตาเคยเป็นทหาร ค่ะ
อากาศประสบอุบัติเหตุก็หลายครั้งร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
นี่แล้วคุณตาอยู่กับพี่สาวด้วยนะฮะ คุณตาเนี่ยก็มีอาการ
หลงหลงลืมลืมด้วยเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจจะเห็น
หรือเปล่าคุณตาเขามือสั่นด้วยฮะมือซ้ายสั่นฮะ อันนี้นี่เหรอ
อะไรอะคะในมือพระฮะ อันนี้คือพระครับเออนี่คือเหรียญ
หลวงพ่อเงินนะครับที่คุณตาคุณตาก็พกไว้แล้วก็ตาเนี่ยเชื่อ
ว่านี่แหละเป็นอิทธิฤทธิหลวงพ่อเงินนี่แหละช่วยให้คุณตา
ยังอายุยืนมาจนถึงทุกวันนี้จนอายุเจ็ดสิบหกนะ เออก็อาจจะเป็น ค่ะ
เหตุการณ์หนึ่งในร้อยเลยนะที่เจอแบบนี้แล้วยังรอดชีวิตนะ
โอ้โหแล้วคุณตาก็ปกติเก็บขยะขายเก็บของเก่าขายอะไรแบบนี้
ขอให้อายุยืนไปเก้าสิบปีร้อยปีเลย เหรียญหลวง นะรอดตายปาฏิหาริย์จริง
พ่อเงิน เออแต่ว่านักข่าวของเราตอนแรกถามคุณตาคุณตาห้อยเหรียญอะไร
เนี่ยคุณตาบอกจำไม่ได้ แต่นักข่าวขอส่องแล้วอ๋อหลวงพ่อเงินนั่นเอง จำไม่ได้เหมือนกัน